ไปกันที่แวดวงผ้าเหลืองกันบ้างค่ะ
กรณีรถโบราณของสมเด็จช่วง
ก็บอกว่าวันพุธนี้ค่ะ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมจะมีการประชุมกัน
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็จะมีการเป็นออกหมายเรียก
หนังสือเรียกสมเด็จช่วงให้มารับทราบข้อกล่าวหา
ส่วนทางด้านทนายนะคะก็ยืนยันว่าตอนนี้พยานหลักฐานต่างมีอยู่พร้อมแล้ว
แล้วก็ยืนยันได้ด้วยนะคะว่าสมเด็จช่วงเป็นคนเป็นผู้บริสุทธิ์

ใช่นายสมศักดิ์โตรักษาทนายความวัดปากน้ำภาษีเจริญ
กล่าวยืนยันว่าทีมทนายความยังไม่ทราบคำแถลงเป็นลายลักษณอักษร
กรณีเตรียมแจ้งข้อกล่าวหาสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์
หรือว่าสมเด็จช่วงเจ้าอาวาสวัดปากน้ำพาศรีเจริญ
คดีการครอบครองรถยนต์โบราณผิดกฎหมาย
มีเพียงแต่ทราบข่าวจากสื่อมวลชนเท่านั้นค่ะ
ซึ่งบอกด้วยนะคะบอกว่าการไปแจ้งความผิดผ่านสื่อ

เพราะว่าการแจ้งข้อกล่าวหาจะต้องแจ้งไปยังผู้ถูกกล่าวหา
แม้จะใช้คำว่า เข้าข่ายความผิดก็ไม่ได้ด้วย
ซึ่งขณะที่ข้อกล่าวหาว่าผู้ครอบครองรถยนต์
และผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมแจ้งเท็จในเอกสารราชการนั้น

สมเด็จช่วงเซ็นเอกสารไปโดยไม่รู้เรื่องกฎหมายทางโลก

ก็คือพระมหาศาสนมุณีหรือว่าเจ้าคุณแป๊ะ

พร้อมระบุด้วยบอกว่าทีมทนายความมีเอกสารมีพยานบุคคล
ยืนยันความบริสุทธิ์ของสมเด็จช่วงได้อย่างแน่นอนค่ะ
ก็เปิดเผยว่าสัปดาห์หน้าคณะพนักงานสอบสวน
จะมีการประชุมหารือร่วมกับพนักงานอัยการ
เพื่อที่จะกำหนดวันออกหนังสือเรียก
สมเด็จช่วงและผู้ที่เกี่ยวข้องมารับทราบข้อกล่าวหา
ในคดีของการครอบครองรถยนต์โบราณผิดกฎหมาย

ไม่ได้มีเจตนาจะกลั่นแกล้งใคร
แต่เมื่อพบว่าท่านอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด

กับพนักงานอัยการพุธที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะ
เพื่อที่จะกำหนดวันนัดหมายออกหนังสือเรียกสมเด็จช่วง
รวมถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องมาให้ปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็รับทราบข้อกล่าวหานี้ด้วยนะคะ
ส่วนเมื่อวานมีความเคลื่อนไหวที่พาดหน้าพาดหน้าหนึ่ง

มีสองด้านนะครับก็คือทางด้านของเจ้าคุณประสาน
เลขาธิการศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย

ประชุมและกำหนดกรอบแนวคิดหลักปฏิบัติ
บอกว่าเตรียมพร้อมในการที่จะเคลื่อนไหวทั่วประเทศ

โดยขอให้ตรวจสอบเรื่องของท่าทีของแต่ละฝ่าย
ว่าในการรวบรวมหลักฐานเป็นอย่างไร
ตรวจสอบเรื่องของสถานะที่แท้จริงของแต่ละฝ่ายนะครับ
ในการที่จะทำหน้าที่ในการสืบสวนสอบสวนตรงนี้

วิเคราะห์ว่าภายในของแต่ละกลุ่มนั้นมีศักยภาพที่แท้จริง
เป็นอย่างไรมีปัจจัยทางการเมือง
มีอะไรเกี่ยวข้องหรือเปล่ามีอาการเมืองหนุนหลังหรือเปล่า

แล้วก็ยืนยันว่าจะมีความเคลื่อนไหว

อีกด้านหนึ่งคือทางด้านของสมาคมนักวิชาการ
เพื่อพระพุทธศาสนานี้ก็ออกมาฉะแรงเหมือนกัน

ในการปลดล็อกให้นายกมนตรีสามารถเตะถ่วงการเสนอรายชื่อ
สมเด็จพระราชาคณะเพื่อทุนเกล้าสถาปนา
เป็นสมเด็จพระสังฆราชหรือเปล่า
นะครับโอ้โหก็เป็นประเด็นร้อนเลยฮะ

โดยเฉพาะทางด้านของเจ้าคุณประสานแน่นอนว่า
นายกมนตรีก็พูดถึงเรื่องกรณีของการเคลื่อนไหวของเจ้าคุณประสานด้วยนะครับ
บอกว่าเป็นไปตามกฎหมายผิดถูกก็ว่าไปตามกฎหมายด้วยฮะ
กลางสัปดาห์หน้านี่แหละค่ะได้รู้ความคืบหน้าเพิ่มเติมในเรื่องนี้นะคะ